ถานการณ์ล่าสุดนะฮะที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ คุณบอมอภิวัตนะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับ

คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับเมื่อสักครู่นี้มูลรถจากมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานนะครับ
ได้เคลื่อนตัวเข้ามาถึงสถานที่อาคารหอประชุมราชศรัทธาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยมีรถตู้ที่นำร่างของผู้สูญหายและก็เสียชีวิตมาทั้งหมดห้าคัน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่อยู่ในรถทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
โดยณขณะนี้ได้ทำการถอยรถไปยังบริเวณด้านในอาคาร
เพื่อที่จะลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตไปไว้ภายในอาคารก่อนทีละคัน
หลังจากนั้นก็จะได้ให้ทางแพทย์โรงพยาบาลบางสะพาน
จากกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็แพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
มาทำการชนะสูตรพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปนะฮะ
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้นะครับทางขบวนได้เคลื่อนมาถึง
ก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่รอรับอยู่ตรงนี้กันจำนวนมากนะฮะ
โดยตอนนี้มีร่างของผู้เสียชีวิตมาทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
ประกอบด้วยเรือโทสามารถแก้วแก้วผลึกนะครับ
พันจ่าเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
พันจ่าเอกอำนาจพิมพ์ที่
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลแล้วก็พลทหารอัครเดชโพบัตรนะครับ
ซึ่งรายชื่อทั้งหมดนี้นะฮะได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุ
เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลอ่าวไทย
ที่ วันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการค้นหา กันอย่างต่อเนื่อง
โดยเวลาสามทุ่มที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้เนี่ย
เรือหลวงกระบุรีได้มีการพบ พันจ่าเอกนาทีทิมดี
ก็ได้นำ พันจ่าเอกนาทีขึ้นมา อย่างปลอดภัย
แล้วก็เมื่อเช้านี้สำหรับภารกิจในการปฏิบัติค้นหาร่างผู้สูญหาย
ก็ได้มีการปฏิบัติภารกิจกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
โดยมีการประชุมแล้วก็กำหนดแผนในการค้นหาแล้วก็กระจายกำลังต่างๆ
พร้อมกับจัดตั้งศูนย์ในการ ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร
แล้วก็ให้กับญาติญาติของผู้สูญหายเนี่ยมา ติดตามข่าวสารกันอีกด้วย
แล้วก็เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับได้ได้รับการรับแจ้งนะฮะ
ยืนยันว่าพบ พลทหารหนึ่งรายนะครับที่อยู่ในอาการปลอดภัยก็สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้
แล้วก็เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยมีการรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตอีกทั้งหมดห้ารายด้วยกัน
ซึ่งก็ได้นำขึ้นเรือหลวงอ่างทองมาเทียบท่าที่ท่าเรือประจวบ
แล้วก็เคลื่อนร่างมายังที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานแห่งนี้ครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศสดนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังได้ทยอยนำร่างผู้เสียชีวิตนะครับ
ถอยเข้าไปภายในอาคารหอประชุมนะครับ
โดยบริเวณด้านข้างอาคารหอประชุมจะมีรถที่เป็นรถห้องเย็นจากมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ
ที่มาคอยอำนวยความสะดวกในการแช่ร่างของผู้เสียชีวิตทุกคนนะฮะ
รวมถึงบริเวณด้านในหอประชุมก็ได้มีโรงที่เป็นโรงเย็นนะครับ
เตรียมความพร้อมไว้สำหรับ แช่ร่างของผู้เสียชีวิต
หากญาติคนไหนที่ไม่สามารถสะดวกเดินทางมารับได้ในทันทีในวันพรุ่งนี้
ก็จะอำนวยความสะดวกโดยการแช่ร่างของผู้เสียชีวิตไว้ให้ตรงนี้ก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นก็จะได้ มีการ ทำเอกสารออกใบมรณบัตรให้กับญาติต่อไปนะฮะ
คุณผู้ชมให้ดูบรรยากาศสดตอนนี้ก่อนเลยนะฮะ
ตอนนี้นำร่างผู้เสียชีวิตเข้าไปด้านในหอประชุมแล้วหนึ่งรายนะครับ
รายที่สองกำลังทยอยเจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนร่างออกจากรถ
คุณผู้ชมนอกจากจะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยสื่อมวลชนที่มาปักหลักอยู่บริเวณนี้แล้วนะฮะ
เพื่อติดตามสถานการณ์ในการเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิต
มาไว้ที่อาคารมูลนิธิ สว่างราชศรัทธาธรรมสถานแล้ว
ยังมีครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางเข้ามาที่ มูลนิธิแห่งนี้ด้วยนะครับ
โดยญาติผู้เสียชีวิตอยากจะเข้าไปด้านใน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่สามารถอนุญาตให้เข้าไปได้
นี่เป็นบรรยากาศสดนะครับคุณผู้ชม
ที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานครับ

นี่ก็เป็นภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งภารกิจก็แน่นอนว่าอยู่กลางทะเล
ที่ยังต้องค้นหาผู้ที่สูญหายกันต่อนะครับ ค่ะ